ในช่วงนี้จะพาทุกท่านไปชมอีกหนึ่งดิวเป็นมหึมาเป็นขนาดใหญ่เลยเป็นดิวยักษ์เลยนะครับ
เพราะว่าเป็นการซื้อหุ้นมูลค่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทของเสี่ยเจริญนะครับ
สิริวัฒนภักดีวันนี้เนี่ยก็ทำให้บรรดาของแวดวงโทรทัศน์เนี่ยก็คือฮาว่า
ตกลงแล้วสื่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาดทองสั้น

คุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับในกลุ่มอมรินทร์เนี่ยเขาตัดสินใจในการเทขายหุ้นออกมา
ซึ่งมูลค่าการซื้อขายวันนี้แล้วรวมทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
โดยขายให้กับทางด้านของคุณถาปณะแล้วก็คุณปนศสิริวัฒนภักดีนะครับ
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีมติให้เสนอต่อที่ประชุมผู้ถือหุ้น
พิจารณาอนุมัติการลดทุนจดทะเบียนของบริษัทจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
จากทุนจดทะเบียนเดิม สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท เป็น สองร้อยสิบเก้า ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ
โดยตัดหุ้นสามัญที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ออกจำหน่าย
และอนุมัติการเพิ่มทุนจดทะเบียนของบริษัท สองร้อย ล้านบาท
โดยการออกหุ้นสามัญเพิ่มทุน สองร้อย ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ หนึ่ง บาท
เพื่อจัดสรรและก็เสนอขายให้แก่บริษัทวัฒนภักดี
โดยนายถาปณะสิริวัฒนภักดีและนายปนสิริวัฒนภักดี
เป็นผู้ซื้อในราคาหุ้นละ สี่บาท ยี่สิบห้า สตางค์รวมเป็นมูลค่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ภายหลังการซื้อหุ้นนะครับผู้ซื้อจะเข้ามาถือหุ้นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหกสอง ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของบริษัท
โดยผู้ซื้อขอผ่อนผันการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ทั้งหมด
แต่ให้อาศัยมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัท
ที่จะมีการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
ในหนังสือชี้แจงระบุเหตุผลการขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนครั้งนี้
ว่าเป็นผลจากบริษัทประสบกับภาวะขาดทุนในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ
จนส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องทางการเงิน แล้วก็มีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนสูงเท่ากับ สี่จุดสามสอง เท่า
จึงมีความจำเป็นต้องเพิ่มทุน เพื่อจะนำเงินมาลงทุนในธุรกิจทีวีดิจิทัลครับ แล้วก็ชำระหนี้
โดยมีแผนใช้เงินก้อนนี้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อย
เมื่อได้รับการสนับสนุนด้านเงินทุนจากกลุ่มสิริวัฒนภักดี ซึ่งมีประสบการณ์ในธุรกิจที่หลากหลาย
จะทำให้องค์กรมีความแข็งแกร่ง มีศักยภาพในการแข่งขัน และก็ดำเนินธุรกิจได้อย่างโดดเด่นยิ่งขึ้น
ด้านนายธวัชชัยจิตรภานันท์ครับกรรมการ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช บอกว่า
การขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของอมรินทร์สามารถทำได้ไม่ผิดเงื่อนไขการถือใบอนุญาตทีวีดิจิตอลนะครับ
เพราะว่าบริษัทวัฒนภักดีไม่ได้ประกอบธุรกิจทีวีดิจิทัล
พร้อมบอกด้วยว่าการประกาศขายหุ้นในครั้งนี้สะท้อนว่าในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี
ทำให้การประกอบธุรกิจทีวีดิจิทัลนั้นยากลำบาก จะกระทบต่อรายได้ของบริษัท
หลังจากอมรินทร์แจ้งถึงการเพิ่มทุน สองร้อย ล้านหุ้นนะครับทำให้ราคาหุ้นอมรินทร์นั้นเปิดตลาดภาคเช้าเนี่ย
ปรับขึ้นมา ห้าสิบห้า สตางค์จากนั้นช่วงบ่ายผันผวนครับ
แล้วก็ปิดตลาดที่ราคาหุ้นละ เจ็ดบาทสามสิบห้า สตางค์ติดลบไปร้อยละ หนึ่งจุดสามสี่ นั่นเองนะครับ